ก็จะลงสนามพบกับทางทีมชาติอิราณนะครับ
ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ
โค้ดอิสระสิทธโลก็บอกว่า
แม้ว่าทุกคนจะมองว่าเราเจออีรานเนี่ยจะเป็นรองทุกขุมกำลังนะครับ
แต่เขาเองก็มองว่าทีมไทยมีดีพอที่จะเอาชนะอิหร่านได้
ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี้ได้เหมือนกันนะครับ
เมื่อวานทีมชาติไทยอยู่ยี่สิบสามปีก็ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย

วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
การฝึกซ้อมครั้งนี้ก็เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาด
แล้วก็การวางแท็กติกที่จะใช้ในเกมนี้นะครับ
อิสระเองก็กล่าวว่าการเจอกับอิราณเป็นเกมที่หนักแน่นอนครับ
เพราะว่าอิราณเนี่ยมีผู้เล่นที่ตัวใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งต้องทำการบ้านให้ดี
ส่วนสภาพทีมต้องรอเช็คความฟิตของทางแม็กซิมิเลียนสตาร์บาวเออร์กับพิทักษ์พิมแป้ครับ
ว่าจะสามารถลงเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับโดยไทยจะเน้นเรื่องของการขึ้นเกม
ว่าโอกาสชนะมีนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แกร่งเท่ากับเกาหลีใต้นะครับ
ดูสิบเอ็ดผู้เล่นของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ
ผู้สาประตูเป็นนพพลละครพลนะครับกองหลังก็จะมีอนุสักใจเพชร
ทรงชัยทองฉ่ำแล้วก็จักรพงศ์สันมหุงทางขวาเนี่ยเป็นพงศกรตีศาสตร์แล้วก็ทางซ้ายครับ
จันทร์แล้วก็ยศกรบุรพานะครับ ไปดูตารางเหรียญทองล่าสุดกันหน่อยครับ
ตอนนี้เจ้าภาพจีน หกสิบเอ็ด เหรียญทองนะครับ อันดับสองเกาหลีใต้ สิบห้า เหรียญทอง
อันดับสามญี่ปุ่นเก้าเหรียญทองอันดับสี่ฮ่องกงห้าเหรียญทอง
อันดับห้าอุสเบกิฐานห้าเหรียญทองแล้วก็ไทยห้าเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน
แล้วก็เจ็ดเหรียญทองแดงนะครับ